กรณีที่อาจารย์บอกโอ้โหฝ่ายค้านจะปล่อยหมัดเด็ดแค่ไหน

หรือว่าจะจัดทัพอากาศจัดฝูงบินชี้เป้าได้แค่ไหนนะครับ
ก็ต้องดูนะฮะวันนี้ที่ทางฝ่ายค้านเองนะครับ
ได้มีการจัดทัพ สามสิบแปด ขุนพลในการที่จะอภิปรายใช้เวลา สี่สิบสอง ชั่วโมงนะฮะ
บุคคลที่ฝ่ายค้านพุ่งเป้าไปเป็นหลักคนแรกแน่นอนคุณใครฮะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นี่คือหนึ่งในสิบบุคคลที่จะถูกฝ่ายค้านซักฟอกนะครับ
รองลงมาก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ
นายอนุทินชาญวิรากุลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายสุชาติชมกลิ่นเจ้ากระทรวงแรงงาน
นายศักดิ์สยามชิดชอบเจ้ากระทรวงคมนาคม
นายนิพนธ์บุญญามณีเจ้ากระทรวงมหาดไทย
แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เขาบอกว่าพุ่งเป้าไปที่นายกก่อน
มันก็ต้องโยงไปถึงรัฐมนตรีหลายคนในกลุ่มนี้แหละครับ
บกพร่องทุจริต เฟื่องฟูเบ่งบานในยุคนั้น
ในยุคนี้ หก ปี แปด เดือน ยี่สิบหก วัน
ที่นายกเป็นคน บริหารจัดการประเทศ
มันเกิดยุคแบบนี้เพราะว่าเขาเริ่มอภิปรายแล้ว
เขาใช้คำนี้เลยหกปีแปดเดือนยี่สิบหกวันของท่าน
ส่วนพลเอกประวิทย์ก็ทางฝ่ายค้านเขาชี้ว่าแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบนะฮะ
ส่วนรองนายกอีกสองคนคุณอนุทินคุณอนุทินบอก
ประสิทธิภาพไร้ความสามารถในการควบคุมโควิด
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกบอกว่าไร้ภาวะผู้นำ
แล้วก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบอกปล่อยปะละเลย
องค์กรในกำกับทุจริตอันนี้คือที่ฝ่ายค้านเขาพุ่งเป้าไปนะครับ
พิปรายในครั้งนี้ใช้เวลาในการพิปรายต่อเนื่อง สี่ วัน สี่ คืน
พักร่วมฝ่ายค้านได้เวลาอภิปรายทั้งหมด สี่สิบสอง ชั่วโมง
ขุนพลที่จะบินขึ้นอยู่ในฝูงบินยุทธการบินชี้เป้าและถล่ม
มี สามสิบแปด ขุนพล วันนี้วันแรกที่พุ่งเป้าไปที่การอภิปราย
ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเพราะมีความเกี่ยวพันกับทุกประเด็นนะครับ
สำหรับกรอบเวลานั้นก็จะพักการประชุมภายในตีสองของทุกวัน
โอ้โหก็ดึกนะยกเว้นวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
จะยุติการอภิปรายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือก่อนเที่ยงคืน
แล้วก็วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะลงมติไว้วางใจ
หรือไม่ไว้วางใจในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ช่วงเช้านะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้าก็เดินทางเข้ารัฐสภา
ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มสู้ฮะ
โดยเมื่อผู้สิทธิ์ข่าวถามว่ามีรายงานข่าวว่านายก
นิ่งที่สุดเพื่อรับฟังข้อมูลและให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
เป็นผู้ชี้แจงใช่หรือไม่คะท่าน
พลเอกประยุทธ์กล่าวเพียงสั้นๆกับผู้สื่อข่าวบอกว่าจ้ะจ้ะ
แค่นั้น สั้นจริง โอ้สั้นจริงอะ
ถามต่อว่าท่านนายกจะอยู่ร่วมฟังอภิปราย
ตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมตลอดสี่วันนี้ด้วยใช่ไหม
ผลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจ้าจ๋า เมื่อกี้จ้าจ๋านี่จ้าจ๋านะฮะ
และเมื่อถามว่าไม่มีอะไรกังวลเลยใช่ไหม
พลเอกประยุทธ์กล่าวเหมือนเดิมว่าจ้าจ้า
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าแล้วแต่จ้า
แม้ว่าบรรดาผู้สื่อข่าวก็เดินตามไปจนสุดถึงหน้าลิฟต์นะฮะ
ถามอะไรไปนายกรัฐมนตรีก็พูดอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ

ได้มาสามคำตอบเท่านั้นเองจ้าจ๋าจ้าเนี่ยนะคะ

นายกรัฐมนตรีเคยได้พูดไว้ในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
ท่านนายกพูดแบบนี้บอกว่าหวังว่าคะแนนอภิปราย
ใกล้เคียงกันทุกพักต้องร่วมกันรับผิดชอบ
อย่าให้เกิดปัญหาภายในและทุกคนต้องช่วยกันชี้แจงอันนี้

เพราะว่าประชาชนก็อยากฟังการชี้แจงนะคะ

จะมีการปรับท่าทีโดยจะไม่ลุกขึ้นตอบโต้

แต่จะสรุปและชี้แจงเป็นช่วงเวลา
และประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงใด
ก็จะให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องชี้แจงนะคะ
เอาส่วนการควบคุมการประชุม
ทุกครั้งที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบนี้นะคะ
ต้องยอมรับว่าบรรยากาศภายในจะเคร่งเครียด
แล้วก็บางช่วงอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น

เป็นห่วงคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ก็ท่านประธานต้องเป็นผู้คุมนะครับ

ที่จะสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นคุมการอภิปรายครั้งนี้นะฮะ

ฝ่ายค้านสามารถอ่านยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีได้ทั้งหมด
รวมถึงข้อกล่าวหาของนายกรัฐมนตรี
ที่สามารถเอ่ยถึงสถาบันตามที่เขียนไว้ในยติได้
แต่อย่านอกเหนือจากที่ระบุไว้
ให้ตามนั้นส่งมาแบบไหนให้อ่านตามนั้น
ซึ่งที่ผ่านมาตนก็เคยเตือนแล้วว่า
อยากให้ทั้งสองฝ่ายเป็นจำเลยของประชาชน

ที่ต้องควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีกรณีเกี่ยวกับการอภิปรายเกี่ยวกับสถาบัน

แต่ทุกอย่างมันมีข้อบังคับการประชุมกำหนดไว้นั่นเองนะคะ
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาติดตามการประชุม

ตรงนั้นเจ้าหน้าที่ก็ดูแลความเรียบร้อยไป
ทั้งนี้มีรายงานว่ากลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
พระมหากษัตริย์มีการนัดรวมตัวกันเช่นกันนะคะเป็นการแสดงจุดยืน
หน้ารัฐสภาช่วงเวลาบ่ายโมงตรงค่ะอ่าก็มีสองกลุ่มนะคะ
แต่ไม่ได้เกิดการเผชิญหน้ากันนะคะแต่ว่าอยู่บริเวณใกล้กันเท่านั้นเอง
ในสภาก็ร้อนแรงนอกสภาก็ร้อนแรงนะฮะส่วนนายสุทินคลังแสงประธานวิปรัฐบาล
นะครับขออภัยประธานวิปฝ่ายค้านสินะนะฮะ
ก็เปิดเผยว่ารัฐบาลจะชี้แจงระยะเวลาเท่าไหร่ไม่ขัดข้อง
แต่ก็เกรงว่ารัฐบาลจะอาศัยช่องว่างนี้ในการประท้วงจนวุ่นวายไปหมด
ขอให้รัฐบาลช่วยรักษาเวลาหน่อยนะฮะ
อย่าประท้วงให้เกินเวลา
เอาเวลาที่จะไปท้วงหรือว่าจะค้านเนี่ย
ใช้ในการรับฟังการอภิปรายดีกว่า
แล้วก็มีการถามคุณสุธินว่าการอภิปรายวันนี้จะมีเรื่องของ
บิ๊กปอรับสวยขนแรงงานเถื่อนด้วยหรือไม่
เรื่องนี้ถูกจับตามองนะนะครับ
คุณสุธินนะครับก็เปิดเผยนะฮะว่า
ตั้งใจนะจะเอาเรื่องนี้วางไว้ในคิวต้น
ต้นนะครับแต่จะวันแรกหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก่อนนะฮะ
ก็ต้องดูกันไปนะครับในส่วนของฝ่ายค้านนะฮะ
มีรายงานว่าสำหรับการลงมติไม่ไว้วางใจ
ที่จะต้องอาศัยเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสอสอทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาหรือว่า สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง
จากสสที่ปฏิบัติหน้าที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนนั้น
เท่ากับว่าฝ่ายค้านยังขาดเสียงในสภาอีก สามสิบสาม เสียง
ถึงจะโหวตคว่ำรัฐมนตรีกลางสภาได้สำเร็จนะครับ
นี่เรื่องการเมืองนะเราก็ต้องติดตามนะช่วงนี้
ขอสักสัปดาห์หนึ่งนี่แหละสัปดาห์ศึกซักฟอกเนี่ยนะ สี่
วันสี่คืนลงมติวันเสาร์นะคะ